พาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งหาย
ปรากฏว่าเอ้าคือด้วยความที่เขาลืมกุญแจเสียบคาไว้ด้วยไง

ระหว่างนั้นก็ขี่ช่วยกันกับนายจ้างไปตามหา
เอ้าปรากฏโบ๊ะบะมากเจอคนขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาที่ขโมยไป
คุณคิงคะถ้าที่ฉันพูดต่อคุณจะตกใจยิ่งกว่า
มอเตอร์ไซค์หายตกใจหนึ่งคนขโมยมอเตอร์ไซค์ไปตกใจสอง
เพราะเป็นเด็กชายแค่อยู่อยู่ชั้นป

เนี่ยที่ดึงเสื้อกันอยู่น้องเสื้อเหลืองคนนี้นะคะ
ตรงนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนสายประจันตคามนะคะคุณผู้ชมค่ะที่ปราจีนบุรีค่ะ

พอไปจับไปได้ตอนแรกจริงพอเขาไปแจ้ง
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเสร็จแล้วก็เลยขี่ไปเรื่อยจะไปตามหา
พี่ที่เขาเป็นนายจ้างชื่อว่าพี่จอม
จอมบอกลูกน้องไอ้มอเตอร์ไซคันนี้เป็นของลูกน้องผม
ผมก็เลยช่วยกันขี่ตามหาไปเรื่อยจริงก็แจ้งความแล้ว
ปรากฏมันโบ๊ะบะอย่างที่ขวัญบอกไปเจอ
เจอน้องเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ที่ถูกขโมยไป

แล้วมีพลเมืองดีขี่รถมาแถวนั้นพอดี

สุดท้ายจับได้นะคะ
นามสมมุตินะเด็กชายเอเป็นนักเรียนชั้นป หก เองนะคะ
น้องบอกแบบนี้เปล่านะผมไม่ได้ตั้งใจจะขโมยไปขายหรืออะไร
ผมเห็นว่ามอเตอร์ไซค์มันมีกุญแจเสียบอยู่
ผมก็เลยอยากยืมแล้วขอขี่ไปซื้อของในตัวเมืองปราจีนบุรีแค่นั้นเอง
น้องบอกแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตาม
ตอนนี้ต้องมีการติดต่อผู้ปกครองของน้องมาร่วมพูดคุยนะคะ
ก็ไปกันที่สพเมืองปราจีนบุรีค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าจะยังไงเพราะน้องยังเป็นเยาวชนอยู่นะคุณคิง แล้วเป็นคนที่ไหน